ถึงยังไงหนุ่มโหนค่ะกับน้องสมายก็ยังยืนยันว่าเป็นแค่พี่น้องกันซื้อค่ะ
ตอนนี้โหนขอใช้สเตตัสโสดอยู่ในโหมดทุ่มเทให้การทำงานและครอบครัว
เด็กพากันร้องเพลงกันยกใหญ่เลย
แถมแววมาว่าแฟนคลับยังรักโหนกับสมายมาก
หลังจากเคยเอาโต๊ะจีนไปเสิร์ฟให้ถึงกอง
โอ้โหเขาไปกองไหนเหรอคะ

อยากกินของเขาอีกแล้วนะเรือน นะคะ
พี่ชอบปลานึ่งอะค่ะชอบชอบอย่างนี้นะคะ
ล่าสุดค่ะก็เตรียมขนอาหารญี่ปุ่น
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่

ไปฟังเสียงโหนกันนิดนึงค่ะ
ถ้าฉันเป็นกุ้ง ถ้าเธอเป็นปูลองรักกันดูไหมแม่ปูเปรี้ยว
ติดหูติดหูมีมุกเตาะกันจีบกันบ้างแล้วก็จะได้เห็นหลายอย่างว่าเราจะรักกันจนจบเรื่อง
ยังไม่มียังไม่มีครับโสดเรื่องหน้าโอมากาเซนะ
โอ้โห chef's table มาทำ chef's table มาทำเลย

ก็นี่แหละคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าน่ารักมาก

เราไม่ได้เตรียมกันเราจะเล่นมุกเฉย
ทีมงานข้างในบอกพอเก้าอี้เตี้ยกะจะเล่นมุกไม่ได้แล้ว

เฮ้ยปล่อยไปไหนอะ แหม

เขามีอะไรนะมีแต่โอมากาเซ เออโอมากาเซ

อะไรแม่มา โอ้ชอบรายการนี้